ไปดูกันสองจังหวัดที่สุพรรณบุรีเนี่ยสีเหลืองอาราม
ส่วนที่บุรีรำก็มีดอกไม้มงคลให้คุณผู้ชมได้ชมความสวยงามเช่นเดียวกัน
เปิดหูเปิดตากับเช้าสดใสกันนะครับ
นี่แหละครับต้นกรปภึกกว่า สองร้อย ต้น
ออกดอกสีขาวและสีชมพูบานสะพรั่งแน่
รอบคลองและลมโบราณในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำนะครับ
ทั้งหกลูกนะฮะรับช่วงหน้าร้อน

ก็ดึงดูดให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวต่างแวะไปชม

โอ้โหวิ่ง ไป ดูดอกไม้ไปสวย สดชื่นนะฮะนี่ได้ บรรยากาศนะ คะอืม

ดอกลีลาวดีนะครับก็สวยงามจริงๆนอกจากกาลพฤกษ์แล้วนะฮะแล้วก็ยังมีดอก
สวยงามริมคลองและลมโบราณด้วยเช่นกัน
นายกมลเรืองสุขศรีวงศ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบุรีรำบอกว่า
ดอกกรปภึกเป็นดอกไม้มงคลประจำจังหวัด
ทุกครั้งที่ออกดอกรับหน้าร้อน
จะช่วยสร้างบรรยากาศความสวยงามไปทั้งเมืองด้วย
ก็สวยจริง ดูแล้วสดชื่นจริง

แล้วก็รอบสวนสาธารณะรอบบ่อน้ำแบบนี้โอ้มันสดชื่นนะฮะ

ถ่ายเซลฟี่กันไหมเธอสวยจังนะฮะ ถ่ายให้ฉันหน่อย
จากบุรีรำพาไปดูที่สุพรรณบุรีกันบ้างดีกว่า
ตอนนี้สุพรรณบุรีสีเหลืองอร่ามในโครงการปลูกต้น เหลืองปรีดียธรหรือว่าตาเบบูย่า
ตอนนี้บานสะพรั่งไปทั้งสองข้างทางถนนแบบนี้นะครับ
เหลืองอารามเต็มสองฝั่งถนนสายสามชุกด่านช้าง
ทอดยาวกว่า สิบ กิโลเมตรนะคุณ คุณคิดภาพดู
แต่ว่าใบแทบจะไม่เห็นแล้วนะคะเห็นแต่ดอกสีเหลือง
คือพอใบเขาหลุดไปหมดเขาก็เป็นดอกออกมาไง
ครับเพื่อเป็นการรับหน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้นะครับ
โดยเฉพาะช่วงหมู่ที่ หก ตำบลหนองสะดาวอำเภอสามชุก
จะออกดอกหนาแน่นสวยงามที่สุดเลยนะครับ
โดยนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าก็ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานสุพรรณบุรีจัดโครงการนี้ขึ้น
แล้วก็บำรุงรักษาต้นตะเบบูย่าให้สมบูรณแข็งแรง

ส่วนเมื่อกี้นี่คู่รักใช่ไหม

ส่วนคุณพี่ฮะถ่ายกลางถนนแบบนี้ระวังรถหน่อย

ใช่นะครับก็ทางจังหวัดปลูกเสริมเต็มถนนตลอดทั้งสาย

คิดภาพดูถ้าขับรถไปตลอด สี่สิบ กิโลเมตร
เห็นแต่สีเหลืองอล่ามสวยงามแบบนี้นะครับ
ก็จะสมบูรณ์มากกว่านี้ใน สองสาม ปีข้างหน้า

ในช่วงแบบนี้แหละครับไปจนถึงหลังสงกรานเลยนะครับ

แต่ขอเตือนอย่างที่เมื่อกี้เราเตือนเหมือนกัน

ให้ระวังความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ
ลงไหลทางให้เรียบร้อย
แล้วก็ลงมาที่สำคัญช่วงที่ลงไปถ่ายภาพ
ระวังด้วยและเวลาขับ
อย่ามองดอกไม้เพลินนะขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับแต่สี